และนี่แหละครับเพียงไม่กี่อึดใจจากกรุงเทพ
ผมก็เดินทางมาถึงตลาดบ้านใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็อย่างที่บอกล่ะครับว่าร้านบ้านป้าหนูเนี่ยนะ
เขาตั้งอยู่ด้านในตลาดบ้านใหม่แห่งนี้นี่เอง
ดูสิครับบรรยากาศคลึกคลื้นผู้คนคึกคัก
พ่อค้าแม่ค้าสวยหล่อกันทุกคนเลยนะครับเนี่ย
กาแฟร้านแป๊ะเอ้ยทำไมถึงแป๊ะเอ้ย
ก็คือสมัยก่อนนะคะคนเขาจะสั่งกาแฟอย่างเงี้ยจะบอกแปะเอ้ย
กาแฟแก้วหนึ่งเงี้ย อ๋ออะ
ลองมากันดูกับร้านกาแฟแป๊ะเอ้ย
ขอบคุณจ้ะกระท้อนทรงเครื่อง

สวัสดีครับป้าหนูใช่ไหมไม่ใช่ค่ะเป็นลูกสาวป้าหนูค่ะสวัสดีครับ

เป็นลูกสาวป้าหนูค่ะ

แสดงว่าจากรุ่นสู่รุ่นเลยนะ
จริงไม่ใช่คุณแม่มารุ่นลูกสาวคนโต

พี่สาวเกษียณจากงานไม่มีอะไรทำ

เห็นแม่เป็ดเนี่ยจัดเอาไว้ให้เรามากมายหลายเมนู
เรียกได้ว่าเป็นเมนูท็อปของที่ร้านเลย

มีปลาก๋วยเตี๋ยวค่ะโค้งสลิดปลากระพงตะไคร้กรอบทอดมัน
แล้วก็กุ้งกระเทียมพริกไทยโบราณค่ะ
โอ้โห ฟังก็หิวแล้ว
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปติดตามกันเลย

เป็นเส้นใหญ่ป่ะ อ๋อเส้นใหญ่ทอด เส้นใหญ่ทอดค่ะ ค่ะ
ปลาปลากระพงค่ะทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อย

คือจะบอกแบบนี้ว่าตัวปลาเนี่ยนะ

ปลาทอดมาคุณผู้ชมครับแล้วก็ตัวน้ำ
อันนี้ชอบนะน้ำมันจะหวานหวานหอม
รสชาติมันเข้มข้นมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้
คือมันจะครบรสพอดีพอหยอดลงไปแล้วมันจะเปรี้ยวเผ็ดพอดี

ก๋วยเตี๋ยวปลาปลาก๋วยเตี๋ยว

อาจจะงงแต่รับรองสั่งมาแล้วอร่อยถูกใจแน่นอนฮะ
โอ้โห ที่เห็นควันหมู
นี่คือเมนู โค้งสลิดผักกูด
ต้มโค้งก็คือต้มโค้งปลาสลิดถูกไหม ค่ะ

ชาติตัวน้ำซุปเนี่ยมันเปรี้ยวมันหนักไปทางเปรี้ยวนะ
จะออกไปทางเปรี้ยวหน่อยแต่ก็จะมีความกลมกล่อม

ผมชอบมากเลยคืออะไรรู้ไหมผักกูด
บอกตรงไม่เคยทานมาก่อนมันกรอบคุณผู้ชม
มันกรอบเคี้ยวไปมันกรุบเลย
แล้วปลาปลาสลิด ดีมากทอดมากรอบเลยสุดยอดเลยครับเมนูนี้ ส้อมพร้อมแล้วทิ่ม ปลาสลิด
เข้าไปเลย โอ้โหทอดมันคือมันหนุบหนับเนื้อสัมผัสมันจะเด้งๆอะ แล้วคุณเคี้ยวเข้าไปมันจะ
แบบเต็มปากเต็มคำ เคี้ยวไปมันจะเพลิดเพลินแล้วก็มันมากน้ำจิ้มเขาดีอร่อยจริงๆนะบอกเลยร้านนี้ควรจะลอง
ปลากระพงตะไคร้กรอบ
ความซ่าความอะไรมันเกือบเผ็ดๆอะมัน

แต่มันมีความกรอบแล้วมีความหอมของมันด้วย
เราพยายามทำไม่ให้ขยะกากอะไรเงี้ยเอาแต่
ข้างในอ่อนๆ อืม เฮ้ย
ปลากระพงอร่อยมากคือมันกรอบแล้วมันหอมนะ
คือทอดออกมาเนี่ยน้ำมันน้อยมาก

แต่ช่วงแรกต้องน้ำมันร้อนมากถ้าไม่ร้อนเราจะอมน้ำมันน่าดู
ใช่ไหมอีกอย่างที่จะบอกก็คือเนี่ยตัวน้ำน้ำจิ้มเนี่ย

มันดีเพราะว่าทานกับตัวปลากระพงแล้วเนี่ย

ทานเข้าไปดีต่อสุขภาพแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยครับ
มาแล้วต้องทานไม่สั่งไม่ได้
ไม่สั่งแม่เป็ดโกรธนะ

เล่าหน่อยว่ามันรสชาติหรือว่าวิธีการในการทำกับสูตรมันเป็นยังไง
คือเราใช้กระเทียมพริกไทยแล้วก็ลากผักชี

สักพักหนึ่งจนแบบว่าเป็นมันขึ้นแล้วก็เอากุ้งลง

เป็นสูตรโบราณ
คุณผู้ชมครับรสชาติของกุ้งเนี่ยมันเข้มข้นมากเลยนะ

คุณจะรู้สึกถึงความเผ็ดร้อนนิดหน่อยเท่านั้นเอง

อะไรคิดว่าทำให้ร้านของเราประสบความสำเร็จแบบนี้ฮะ
เราพยายามใช้วัตถุดิบที่ใหม่และสดตลอด
แล้วก็ราคาเราก็ไม่ถึงกับไม่ถึงกับแพงราคาเราก็พอทานได้

ทอดมันร้อยหนึ่ง อืม

บรรยากาศร้านเราก็อยู่ริมแม่น้ำบางประกงก็จะชิล

เพราะฉะนั้นลองมาทานกันดูร้านป้าหนูนี่อร่อยสุดยอดเลย
และสำหรับการเดินทางมาร้านบ้านป้าหนูนั้นก็ไม่ยากเลยนะครับ
จากทางเข้าเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า

แล้วเลี้ยวต่อไปยังถนนนรกิจไปอีกนิด

ตั้งอยู่ในตลาดบ้านใหม่แห่งนี้แหละครับ
อร่อยค่ะ

อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ
อาหารอร่อยบรรยากาศถูกใจแบบนี้

ให้กับแม่เป็ดในวันนี้เป็นที่ระลึกไว้เลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะต้องขอขอบคุณ
ภานะคู่ใจของผม All New Isuzu D-Max Highlander
ที่พาผมมาอิ่มอร่อยถึงที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า

สัปดาห์หน้าจะพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะ
ตลอดกินมาชิมถึงที่นี่แล้ว
ต้องบอกเลยว่าอร่อยจริงเด็ดมาก